ถ้าหมูป่าคันนี้มีปลอดภัยออกมาได้

ปั่นจักรยาน เก้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรคุณ
สุพรรณบุรีไปแม่สายจังหวัดเชียงราย

คุ้มครองให้สิบสามชีวิตติดถ้ำหลวงปลอดภัยนะครับ
เมื่อวานนี้ผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่
ไปพบกับคุณอาสนองชัยชนะวัยหกสิบปี
เป็นประธานกลุ่มปั่นจักรยานเสือเท่าสุพรรณ
หลังจากได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กนะครับว่า
เตรียมตัวปั่นจักรยานทัวริ่งจากสุพรรณบุรี
ไปยังอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายคุณครับผม

ระยะทางถึง เก้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ
เพื่อแก้บนเจ้าแม่นางนอน
ที่คุณอาสนองเขาบนไว้นะพี่ทิเป้

ถ้าทีมหมูป่าอาคาเดมี่สิบสามคน

เขาจะปั่นจักรยานตามที่ถนัดเลย
จากสุพรรณไปนู้น

โอ้โหผมน่าจะถึงแค่ชัยนาธน่าจะ
เจ็บก้นแล้วคอแห้งแล้ว คุณ

แต่พี่เขาปั่นไปนี่เลยฮะเชียงรายนะครับ
คุณอาสนองบอกว่าได้ติดตามข่าวสาร
การค้นหาเด็กและโค้ชทั้งสิบสามคน

วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเออวันนี้

สาม วัน ใช่พรุ่งนี้เนี่ยจะครบ สอง สัปดาห์นะคะ

ก็ได้มีการยกมือบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ

ให้ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครบาดเจ็บล้มตาย
โดยจะขอปั่นจักรยานจากสุพรรณบุรี

และเมื่อทราบข่าวการแถลงของผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการร่วมเนี่ยนะฮะ
อดีตผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่าทุกคนปลอดภัย
ก็เลยต้องปั่นจักรยานไปตามที่บนบานสารกล่าวไว้นะฮะ
คุณอาสนองบอกว่าแม้จะอายุล่วงเลย

แต่สภาพร่างกายและจิตใจฟิตเต็มร้อย
จักรยานทุกวันมากว่า สามสิบ ปี
ลงแข่งก็ได้รับรางวัลมาแล้วหลายสนามคุณ
ทางไกลๆเนี่ยจะเป็นยังไง ฟังแบบนี้แล้วสบายใจแล้ว ครับ ไม่ต้องห่วงคุณอาสนองบอกโอ้มี ranking คะแนนสะสม
อันดับ เจ็ด ของประเทศประเภทสูงวัยเอา โอ้โห เอาสิคุณอาสนองได้เริ่ม
ออกสตาร์ทแล้วนะฮะเมื่อเวลาตีสี่ครึ่งที่ผ่าน

หน้าอนุสวรีพระนเรสวนมหาราช หน้าวัดชัยนาวาสเขตเทศบาลเมือง
สุพรรณบุรีกำหนดไว้ หก วันระยะทาง เก้าร้อยสิบเก้า กิโลเมตร
ว่าจะถึงแม่สายวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ
ใครที่เจอขณะที่คุณอาสนองเนี่ย
เขาปั่นตามเส้นทางต่างก็อำนวยความสะดวกให้คุณอาสนองด้วยนะครับ

แล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนด้วยนะ
โอ้โหผมผมชอบนี่แหละเสือเท่าสุพรรณนะครับให้กำลังใจนะครับผม ครับ